ไปขึ้นเหนือกันต่อแล้วกันนะคะ
ขึ้นเหนือคราวนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวอย่างเดียว
แต่จะพาไปดูต้นโพโบราณต้นนี้
เขาบอกว่าอายุเนี่ยหลายร้อยปีนะ
และที่สำคัญไปดูต้นโพต้องไปดูอะไร
บางคนเขาก็ว่ากันว่าไปขอโชคขอลาบกันสิจ๊ะ
นี่คุณผู้ชมไปที่ตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว พยาว
นี่ค่ะบริเวณลานจอดรถโรงพยาบาลพยาวตรงนี้คุณดูนะ
นี่คือต้นโพโบราณที่อายุน่าจะหลายร้อยปีแล้วยังยืนต้นอยู่

ซึ่งต้นโพโบราณนี้นะคะขนาดลำต้นนะใหญ่ขนาดแปดคนโอบ
สูงยี่สิบเมตรได้ค่ะ
แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
บริเวณโคนต้นโพก็จะมีสารเพียงตาเล็กนะคะ
เป็นสารเพียงตาเจ้าที่อยู่สามสารทั้งหมด
แล้วก็จะมีโต๊ะเอาไว้สำหรับวางดอกไม้ถูกเทียนพวงมาลัยขวดน้ำหวาน
สำหรับผู้คนที่เข้ามากราบไหว้ขอโชคขอลาบกับต้นโพแบบนี้

แล้วเขาว่ากันว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่า ยังไง
ชาวบ้านแล้วก็ญาติคนไข้นะคะมักจะพากันมาขอพร
ขอพรขอโชคขอลาบจากต้นโพโบราณต้นนี้แล้วก็จะมีคนเนี่ยสมหวัง
ต้องกลับมาแก้บนกลับมาขอกันซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายต่อหลายครั้ง
แต่บางคนที่มาขอพรแล้วไม่สมหวังก็มี
เอ้าแต่คือผมงงคือมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลใช่ไหม
ต้องส่วนใหญ่คือถ้าเป็นโรงพยาบาล
ส่วนใหญ่คนที่ไปขอจะขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้

ก็มีก็มาก็พ่วงไปด้วยละกัน
ไหนขอแล้วทีเดียวก็ขอจะได้ไม่เสียเที่ยวที่มา
เวลาถามนะไปไหนไปไหนไปโรงพยาบาลเอาป่วยเป็นอะไรอะ

นั่นแหละแล้วยิ่งช่วงนี้มันใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว

ชาวบ้านก็เลยมากราบไหว้ขอโชคกัน
แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นนี่นี่เป็นร่องรอยบางอย่างที่อยู่บนลำต้น

อันนี้บอกตรงอันนี้มันชัดไป
พอมันชัดไปเนี่ยมันจะไม่ใช่นะบอกเลย
คือทุกคนก็ต้องหยิบอุปกรณ์คู่ใจอย่างเจ้าโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ดูสิว่ามันจะใกล้เคียงกับที่ฉันซื้อบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของความหวังของใครหลายคน
แต่ว่างวดนี้ต้องบอกว่างวดนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่สองพฤษภาคม

เลยไปแค่วันเดียวเอง

มันจะได้มีเวลาให้เราตัดสินใจอะไรได้มากขึ้น

ไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้า
พี่คิด ประมาณ คล้ายๆกันเลยเหรอ